ถึงอาชีพพนักงานเก็บขยะพนักงานกวาดขยะ
ของเทศบาลหรือว่าทางกรทมก็แล้วแต่
แน่นอนว่าเขาทำงานด้วยความเหนื่อยแล้วก็เสียสละ
ใช่ค่ะเป็นอาชีพที่ทำงานหนักแล้วก็เสี่ยงอันตรายเหมือนกันนะ
ถูกต้องแต่ในมุมหนึ่งเราก็จะรู้สึกว่าเงินเดือนเขาต้องน้อยนั่นแหละ
แต่ทีนี้เงินเดือนที่น้อยนิดกับงานที่เหนื่อยแบบหนักหนาสาหัสเนี่ย
มีคนไปเจอพนักงานกวาดขยะของกรทมคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะฮะ
เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ ไปดูนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เปิดประตูรถหยิบไม้กวาดหยิบอุปกรณ์ ลงมาทำงาน
ค่ะตอนแรกคนก็สงสัยเอ๊ะสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า จริงเหรอ
หรือรถใคร ใช่เป็นรถเออใช่รถของเธอเองหรือเปล่า
ท่านผู้ชมฮะคนแชร์กันอย่างล้นหลามนะครับคลิปนี้นะฮะ

วันนี้เราก็เลยไปหาพนักงานกวาดขยะท่านนี้เลย
จะได้ไปถามกันเลยเออตกลงนี่ฮะ คุณพี่ท่านนี้ ขับรถมาเห็นไหม

เปิดประตูข้างหลังทุกวันทำแบบนี้

เอาไม้กงไม้กวาดเอาอุปกรณ์นี่ฮะที่ตักผงนี่ฮะ
ตรงนี้คือหน้าโรงเรียนโชคชัยนะครับถนนสุคนธสวัสดิ์ย่านลาดพร้าวนะครับ
พนักงานกวาดขยะของกทมท่านนี้นะครับชื่อ นางพรยมนพลขันอายุห้าสิบแปดปี
นี่ฮะ เป็นพนักงานกวาดถนนของสำนักงานเขตลาดพร้าวนะครับ
เป็นเจ้าของรถตัวจริงนี่ฮะคุณพี่พรยมนนะครับ แล้วก็เปิดรถให้เราดูฮะ
ดูอุปกรณ์ที่เก็บไว้ในรถนะมีที่ตักผง นะไม้กวาดอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการกวาดถนน
นี่เห็นไหม จะเก็บไว้ด้านหลังแบบนี้ โดยบอกว่า จะขับรถเก๋งคันนี้มาทำงานเป็นเรื่องปกตินะครับ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าพนักงานส่วนมากเนี่ยเขาก็มีรถยนต์ขับกันนะ
พนักงานกวาดขยะของกรทมเนี่ย เพียงแต่ไม่ค่อยขับมาทำงาน
แต่ตัวของพี่พรยมนเนี่ยจำเป็นต้องขับมาทำงานเพราะบ้านอยู่ไกลอยู่แถวสุขาภิบาลห้า
แต่จุดทำงานต้องมาทำงานแถวลาดพร้าวประจำอยู่สำนักงานเขตลาดพร้าว
ก็เป็นล้านเหมือนกัน ใช่ แต่ตอนนี้ตอนนี้กำลังซ่อมอยู่ ค่ะ
ก็เลยต้องเอาคัมรี่มาแทน อ่าแล้วคนมาเห็นมาถ่ายคลิปเนี่ยโอ้โหกลายเป็นแบบ คนไปแชร์กันใหญ่เลย
คือทางพนักงานกวาดขยะของกทมท่านนี้นะครับบอกว่าทำงานกวาดขยะกวาดถนนมาสามสิบปีแล้ว
ตั้งแต่ลูกยังไม่เกิดอะ ทำงานแรกได้เงินเดือน สองพัน บาทนะฮะประมาณนั้น
จนกระทั่งตอนนี้มีลูกสาวลูกสาวอายุสามสิบแล้วนะครับส่งลูกจนเรียนจบมีงานมีการทำ
ซึ่งดีใจมากที่คลิปนี้ออกไปแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนว่าเออแม้เราจะทำงานอาชีพแบบไหนอะไรก็ตาม
เงินเดือนจะมากจะน้อยไม่สำคัญเท่ากับการวางแผนในการเก็บออม ในการใช้จ่ายก็สามารถอยู่ดีมีความสุขได้อืม
แม้คนจะมองว่าพนักงานกวาดถนนเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยคนดูถูกแต่คนมักไม่ทราบว่าเป็นพนักงาน กวาดถนนของกทมนอกจากเงินเดือนแล้ว
สวัสดิการต่างๆมีให้มากมาย นิติไปถามมานะฮะ คุณพี่พรยมนบอกว่าอย่างเช่นสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลฟรี ค่าเทอมลูกโบนัสวันหยุดพักร้อน ค่ะ
เงินกู้สหกรณ์ดอกเบี้ยถูกโอทีวันหยุด เงินเดือนขึ้นทุกปีนี่ฮะ
ปกติธรรมดาแม่ก็มาของแม่อย่างนี้ทุกวัน
มาทุกวันมามาอย่างนี้ทุกวันมาจอดตรงนี้
ไม่แน่บางทีก็จอดตรงนั้นทีก็จอดตรงนี้
แต่จอดอยู่แถวนี้แหละ ค่ะออสเชลนี่จอดแถวนี้ประจำ
เป็นยังไงกระแสในโซเชียลครับคุณแม่ แม่
ก็ไม่ค่อยได้ดูต้องเขาเล่าให้ฟัง
ต้องลูกเพราะว่าก็ดูเหมือนกันแต่ว่าก็ดีนะ
ก็ดีก็สำหรับคนที่เขามองเราว่าคนงานกวาดยังไงอะไรอย่างนี้
เขาก็จะได้บอกว่าคนงานกวาดก็ไม่ได้ด้อยนะ
เขาก็มีอาชีพที่มั่นคงอยู่ได้อะไรอย่างนี้
บางคนเขาก็ดูถูกก็ไม่เป็นไรมันเป็นแรงบันดาลใจเราเอง
ส่วนลูกสาวนะฮะลูกสาวชื่อคุณพาขวัญนะครับอายุสามสิบปี
บอกกับติผู้สื่อข่าวของเรานี่บอกภูมิใจในตัวแม่มาก
ถึงแม้แม่จะกวาดขยะแต่แม่ส่งลูกเรียนจบสูงนะฮะ
ที่ผ่านมาจะเห็นพนักงานกรทม คนที่ อยู่ในโซเชียลเป็นกระสงกระแส
หลายคนหลายตำแหน่งหลาย ที่ทำงานนะฮะ
แต่ไม่คิดว่าวันนี้จะเป็นแม่ของตัวเองก็ตื่นเต้นเล็กน้อย
เพราะเธอเนี่ยเห็นแม่ขับรถมาทำงานเป็นปกติอยู่แล้ว
พอมีกระแสเข้ามาหลายคนเข้ามาแสดงความชื่นชมนะ
ไม่ได้มาดูถูกอาชีพของแม่ก็เลยอยากบอกต่อว่า
อย่าตัดสินคนจากภายนอกอย่าดูถูกอาชีพของคนอื่น
เพราะอาชีพกวาดถนนของแม่นี่แหละทำให้ลูกของเธอ
ลูกอย่างเธอเนี่ยลูกสาวเนี่ยเรียนจบ แล้วก็เติบโตมาได้
มองในแง่ดีคือเหมือนกับเขาพูดว่าเนี่ยพอเขาทำงานพอเขาอดทนเขาถึงมีวันนี้
เพราะว่าเขาส่งเขาทำงานอันนี้ส่งลูกส่งลูกส่งอะไรเรียนจนจบ
แล้ววันนี้ลูกก็กลับมาดูแลเขาอันนี้มันคือจุดเริ่มต้นคือจาก
เสื้อกั๊กตัวนี้ค่ะก็คือมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่มีวันนี้
ที่ลูกทุกคนมีรถขับมีบ้านอยู่มีชีวิตที่ดีก็คือแบบนี้
นี่เห็นไหม ท่านผู้ชมครับเงินเดือนของพนักงาน กวาดขยะนะฮะ
พนักงานเก็บกวาดของกรทมนะครับอ้างอิงจากประกาศเปิดรับสมัคร
และคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะฮะอันนี้ลูกจ้างชั่วคราวนะ ค่ะ
เพื่อปฏิบัติงานในสำนักงานเขตต่างอันนี้เป็นเงินเดือนแรกเข้านะครับ
พบว่าตำแหน่งพนักงานทั่วไป ก็คือกวาดได้เงินเดือนประมาณ แปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน
ตำแหน่งพนักงานทั่วไปเก็บขนมูลฝอยเงินเดือน แปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนนะฮะ
ตำแหน่งพนักงานทั่วไปเก็บขนมูลฝอยรถกวาดและดูดฝุ่น
รถบรรทุกสิ่งปฏิกูลรถตัดแต่งกิ่งไม้ไฮโดรลิก เงินเดือนประมาณ เก้าพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน ค่ะ
แต่ถ้าได้บรรจุก็น่าจะมีเงินเดือนขยับฐานขึ้นอีก
แล้วก็มีสวัสดิการอีกนะคะข่าวนี้ดีมากน่ารักมากนะคะ
คือหนึ่งคือมันให้กำลังใจกันเนอะแล้วอย่าไปดูถูกใครเรื่องของอาชีพ
แล้วก็นี่คือความมุมันนะขยันอดทนแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ

ใช่ ชื่นชมค่ะ ครับ